ดูอีกข่าวหนึ่งค่ะคราวนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะจะบุกมายึดรถ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์แล้วตอนที่มายึดรถนะเจ้าหน้าที่ขึ้นมานั่งตรงคนขับแล้วอะ
ทีนี้ฝ่ายนั้นเขาก็พยายามจะดึงเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ให้ลงมา
ปรากฏเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปคว้าปืนมาแล้วก็ยิง
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บนะ มันทำไมมันดูรุนแรงจังมันดูโหดจัง โอ้โห
ดูค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะอยู่ในซอยศรีสุริโยไทยสองที่ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมือง
อยู่หลังสำนักงานประปาลบบุรีค่ะ
คุณผู้ชมเห็นรถขาวที่มันเป็นกระบะตู้ทึบไหม
รถคันนี้เป็นรถส่งน้ำจอดอยู่ริมถนนเลยแล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็มีการทะเลาะวิวาทกัน
คนที่อยู่แถวนั้นได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายออกมาดูแล้วตกใจค่ะ
เพราะอะไรมันมีเสียงปั้งเสียงปืนดังแล้วคนเจ็บนะนะก็วิ่งเอามือกุมหลังหนีออกมา
ทีนี้ถามเพื่อนของคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าจังหวะนั้นน่ะที่ตัวเขาเนี่ยขับกระบะกั้นคอกสีขาวเนี่ยผ่านมา
แล้วเห็นกระบะหลังคาสูงของในโต้งเนี่ยซึ่งเป็นคนขับรถส่งน้ำเนี่ยอยู่บริษัทเดียวกันจอดอยู่ข้างทาง
ก็เลยจอดไปดูทีนี้พอลงไปดูเนี่ยปรากฏว่าในโต้งกับนายเอกเนี่ยนะเขากำลังคุยอยู่กับบริษัทไฟแนนซ์ที่จะตามมายึดรถ
คนที่เขาเป็นเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยไปช่วยคุยแล้วตอนนั้นเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงเป็นเจ้าหน้าที่ของไฟแนนซ์นี่แหละ
ขึ้นมานั่งที่เบาะคนขับบนรถกระบะของในโต้งเลยนะ ทีนี้โต้งเห็นแบบนั้นโต้งก็แบบเอ้ยมานั่งตรงคนขับคือจะขับรถไปจะยึดไปเลยใช่ไหม
โต้งเนี่ยก็เลยไปดึงแขนผู้หญิงที่เป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ให้ลงมาจากรถ แล้วเจ้าหน้าที่ผู้ชายที่มาด้วยกันเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เขาไม่พอใจสิ ค่ะ
พอเสียงปืนเนี่ยมันสงบลงเนี่ยนะออกมาดูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเนี่ยขับกระบะหลังคาสูงของโต้งไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาล
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุทั้งผู้ชายผู้หญิงคือหมายถึงเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคุณผู้ชมทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยขับรถหลบหนีไปแล้วค่ะ
ส่วนรถกระบะกั้นข้อของเขาเองเนี่ยก็มีคราบเลือดติดอยู่ตรงบันไดด้านข้างก็เลยคิดว่าเอ๊ะจังหวะที่วิ่งหนีเนี่ยคนเจ็บจะวิ่งมาขึ้นรถของเขาหรือเปล่า
แล้วก็มีคนช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไหมทีนี้ค่ะตำรวจเนี่ยตำรวจสภ.เมืองลพบุรีก็มาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมเห็นไหมแดงเนี่ยคราบเลือดนะอยู่ที่กำแพงแล้วนี่คราบเลือดอยู่บนทางเท้า
เจอเป็นปลอกกระสุนปืนเก้ามมเนี่ยสองปลอกแล้วก็รู้ว่าคนเจ็บทั้งสองคนเนี่ยโต้งกับเอกเนี่ยนะคะ
ชื่อจริงคือนายพีรพัฒน์คำภูเวียอายุยี่สิบสามปีกับนายธีรพันธ์ หัตถนนนันอายุสามสิบห้าปี
โดนยิงน่ะอาการสาหัสนะ ต้องถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราช
แล้วทีนี้นักข่าวของเราก็สอบถามด้วยค่ะว่าอาการของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดเนี่ยนักข่าวของเรารายงานว่านายธีรพันธ์เนี่ยนะคะเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจนำศพส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
ส่วนเจ้าของโรงน้ำโชชิ ชื่อว่านายพิชิตเขาเป็นเจ้าของรถคันที่ไฟแนนซ์จะมายึดนั่นแหละ
เจ้าของโรงน้ำเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหมรถคันนี้เนี่ยนะได้ซื้อต่อมาเมื่อสามปีที่ผ่านมา
ราคาที่ซื้อมาเนี่ยแสนเจ็ดหมื่นบาทแล้วตอนซื้อยังไม่ได้โอน
หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อกับคนที่เอามาขายให้ได้เลย
ก็เลยไม่รู้ไงว่ารถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่
คือในมุมของเจ้าของโรงน้ำก็ซื้อต่อมาแล้ว
เพียงแต่แค่ยังไม่ได้โอนแล้วติดต่อกันไม่ได้
ทีนี้ค่ะวันนี้เนี่ยจะเอารถคันนี้ก็ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่สพเมืองลบบุรีได้ตรวจสอบนะ
เพราะว่าที่รถก็มีรอยกระสุนเข้าที่ประตู
ก็ไปมอบตัวที่สพพระนครศรีอยุธยา
แล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะรับตัวมาเพื่อมาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ อืมค่ะ